ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ
ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง

สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ชูวิทย์ตีแสกหน้านะคะ
จากกรณีที่มีรายงานข่าวออกมาว่า

คดีฆ่าหัวหน้าแก๊งอีกแก๊งหนึ่ง
คือคืออันนี้เนี่ยเป็น
ถึงมาอาศัยสารจีนที่จังหวัดลบบุรี
คือต้องบอกว่าสื่อญี่ปุ่นเนี่ยเขาตีข่าวว่า
คนนี้เขาใช้คำว่าเป็นอดีตสมาชิกแก๊ง
คือ ก็น่าจะเป็นระดับหัวหน้าแต่เป็นหัวหน้าระดับล่างหน่อย อืม
ผมก็พอมีความรู้บ้างนะฮะ
คือคนนี้เขาชื่ออะไร

แล้วก็มาเมืองไทยตั้งแต่ฆ่ามาตั้งแต่ปี๔๖
หนีหลบหนีคดีมา สิบสามสิบสี่ ปี ใช่
ทีนี้คนนี้คงไม่ใช่หัวหน้าแก๊งหรอก
เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังว่าหัวหน้าแก๊งตัวจริงเนี่ย

อันนี้คงเป็นหัวหน้าแค่สาขา

ระดับล่างลงมาไม่ใช่หัวหน้าแก๊งใหญ่

ฆ่าคนก็หนี
เพราะว่าสารที่จังหวัดที่ประเทศญี่ปุ่นออกหมายจับ

ประเทศไทยก็เป็นแดนสวรรค์ของพวกอาชญากรต่างชาติ
ถ้าเป็นพวกแขก
พวกปากีก็จะอาศัยอยู่ตามแถวซอยนานา

ถ้ารัสเซียก็จะไปที่พัทยา

ถ้าเป็นเยอรมันก็จะที่รัสเซีย
คือแต่ละแก๊งของต่างชาติเนี่ยมีที่ซ่องสุมในประเทศไทย
ในคนนี้ชื่อญี่ปุ่นนะ

เพราะว่าเมื่อมาอยู่ที่หลบหนีมาก็ไปมีเมียไทยนะ

มาเจอคนไทย

เพราะว่าโดนเขาบอกว่าโดนผู้หญิงไทยหลอก
เอาล่ะเสร็จแล้วก็ไปอาศัยอยู่ที่ศาลจีน

แล้วก็ทำตัวแบบเหมือนปกติก็คือ

บริเวณสารเจ้าจีนที่จังหวัดลบบุรีนะฮะ
ชาวบ้านแถบนั้นก็เรียกโกบุริ
ถูกจับได้ก็เพราะลายศักดิ์ ใช่

ลายศักดิ์พวกนี้เป็นลายศักดิ์ของแก๊งยากูซ่าโดยเฉพาะ
ซึ่งมีลายศักดิ์อยู่ประมาณห้าหกลาย

ปลาคราฟเขาแสดงถึงความยากลำบาก
เพราะปลาครับนี่ไหว้ถวนน้ำไหว้ถวนน้ำ
ก็แสดงถึงความยากลำบากกว่าจะถวนน้ำไป
หรือเป็นลายศักดิ์ของเสือหรือสิง

แสดงถึงความรุ่งเรือง
ลายศักดิ์ของงู
ลายศักดิ์ของลายก้อนเมฆนะฮะ

ทีนี้ท่านผู้ชมคงอยากรู้ว่าไอ้ยากูซ่าเนี่ยมันคืออะไร
นะฮะ ยากูซ่านี่ก็คือแก๊งอาชญากรแก๊งหนึ่งแหละครับของประเทศญี่ปุ่น ค่ะ
ในคนนี้หลังจากฆ่าแล้วหนีมาเนี่ย
เมื่อประเทศญี่ปุ่นออกหมายจับมีตำรวจอินเตอร์โปร์

แต่มาซุกอยู่ในประเทศไทยนี่เองคือหลัง
หลังทางญี่ปุ่นก็รู้ว่าอยู่ประเทศไทยแต่ไม่สามารถจับตัวได้
ยังมีแก๊งอื่นที่อาศัยประเทศไทยเป็นที่ซ่องสุม
คือหมายความว่าหลบหมายจับ ของประเทศตัวเอง หลบหนี
แล้วมาทำท่าทางเหมือนกับคนที่เกษียณ
ฝรั่งมาอยู่เมืองไทยหรือไม่ก็ไปหาภรรยาไทย

ทีนี้โดนจับได้เพราะอะไรคุณมิ้น

เขาก็ไม่ได้อวดอ้างอะไรคือเขาชอบไปนั่งเล่น
หมากรุกนะคุณลุงโกโบริ
หรือว่านายชิเงฮารุคนนี้ค่ะแล้วปรากฏว่า

เด็กนางก็ถ่ายรูปไงคือขอดู

เด็กก็ถ่ายรูปเอาไปโพสต์ลงเฟซบุ๊ก ครับ
บอกว่าโหลุงเจ๋งมากเลย

ก็ปรากฏว่าเดี๋ยวนี้โลกไอทีมันแคบ
ใช่ค่ะ มันทำให้โลกแคบลงนะฮะ
แทนที่โกบุริเนี่ยจะอยู่แบบเงียบๆก็ดันไปโชว์ของ นะโชว์รอยสัก นั่นนะสิครับเอ๊ะคนอะไรอายุเจ็ดสิบสี่ทำไมถึงมีรอย อืม เด็กขอดูก็ให้ดู

ก็เป็นลักษณะของยากูซ่า
คือยากูซ่าเนี่ยจะต้องมีรอยสัก

ที่เป็นเอกลักษณ์

เป็นลายก้อนเมฆ
ลายน้ำลายลายกราคราฟ

อันนี้ของลุงเนี่ยเป็นข้างหลังเป็นรูป

ว่ายากูซ่ามีความเป็นมายังไง

อยู่กันเป็นกลุ่มแบบมีวินัยสูง

เป็นภาษาญี่ปุ่นโบราณนะฮะ

นะฮะหมายเลขสามนะฮะเมื่อบวกกันแล้วได้เท่าไหร่

ก็หมายความว่าเลข๒๐ก็คือเป็นเลขที่ลงท้ายด้วยศูนย์

อันหมายความถึงความสูญเสียหมายถึงความที่ไร้ค่า

ยากูซ่าเมื่อเกิดขึ้นเพราะว่ามีพวกในสมัยก่อนมีโชกุล

สามุไรที่เป็นยากูซ่าเนี่ยเป็นสามุไรชั้นต่ำ

คุณผู้ชมจำได้มันจะมีเขาจะเรียกกันว่าโรนิน

ก็คือตามหนังก็มีหนังฝรั่งเขาก็ไปทำโลนิน

ไม่มีเจ้านายไม่มีใครคุ้มครองก็เล่ร่อน

พวกนี้ก็รวมตัวกันมา
และก็รวมตัวกันเป็นยากูซ่า
จนกระทั่งมาถึงสมัยหนึ่งก็คือสมัยที่
เอาเป็นยุคสมัยใหม่ก็คือสมัยหลังสงครามโลกครั้งที่สอง

เมื่อหลังสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยญี่ปุ่นอยู่อย่างอดหยาก

พ้สงครามถูกระเบิดปรมนู

ก็ปล่อยให้คนเกาหลีเข้ามาอยู่ในประเทศญี่ปุ่น
เขาบอกว่ายากูซ่าเนี่ยแปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะฮะ
เป็นเกาหลีที่อบพยพมาสู่ญี่ปุ่น
คือช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยญี่ปุ่นเกณฑ์คนเกาหลี
เอามาใช้แรงงานคือเอามาทำแรงงานแรงงานเหมืองอะค่ะ
ใช้เป็นแรงงานแบบนั้นแล้วก็ใช้อย่างกดขี่ด้วย
แล้วพอถึงเวลาแพ้สงครามเนี่ยก็คือไม่ได้รับผิดชอบชีวิตแรงงานเหล่านี้ค่ะ
ก็ปล่อยเทไปเลยเพราะว่าตัวเองก็แพ้สงครามก็เอาตัวเองไม่รอดเหมือนกัน
มันก็เหลือคนเกาหลีอยู่ที่ญี่ปุ่นเยอะมาก อืม
ทีนี้ในยุคหลังสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ย
มันก็มีเทรนด์ของคนอเมริกัน
ซึ่งเป็นการแต่งตัวนะฮะซึ่งมีการใส่แว่นดำ

และก็นั่งรถคันใหญ่สีดำ
ดังนั้นลักษณะของยากูซ่าญี่ปุ่นในยุคปัจจุบันเนี่ย
จะเห็นได้ว่าสไตล์จะเป็นอย่างนั้น
ใช่เป็นแบบคือเรียกว่ารับอิทธิพลจากมาเฟียอเมริกันแบบนั้นเลย
ดังนั้นคนญี่ปุ่นก็จะรู้ทันทีว่าพวกนี้คือแก๊งยากูซ่า

แก๊งยากูซ่าเนี่ยคือมันมาตั้งแต่เรื่องของการค้ามนุษย์
นะค้ามนุษย์ ยาเรีย ยาเสพติด

ทีนี้คุณท่านผู้ชมบอกพวกนี้มัน

เขาไม่ได้เรียกร้านธรรมดา

ใหญ่ข้ามชาติของญี่ปุ่นเลย
ดังนั้นรายได้ของกลุ่มยากูซ่า

มีถึงมากกว่า แปดพัน ล้าน ยู เอส ดอลลาร์
มีนิตยสารของอเมริกันนะคะ
ที่ชื่อฟอร์จูนเป็นนิตยสารเกี่ยวกับเศรษฐกิจ

เขาบอกว่าเนี่ยเป็นองค์กรที่องค์กรอาชญากรรมที่ทำเงินมากที่สุด

ซึ่งผมจะอธิบายต่อไปว่า

ที่แพร่กระจายไปทั่วโลกนอกจากแก๊งยากูซ่า
คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวพักกันครู่นึงก่อน

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันถึงของจริงว่ากูซ่ามีอะไรอีกบ้าง
คือยากูซ่านี่นิ้วก้อยซ้ายเนี่ยไม่ใช่แสดงถึงถูกตัด
ไม่ได้แสดงถึงความเป็นสมาชิกท่านผู้ชม

ลงโทษของพวกยากูซ่าเนี่ยมันจะมีเข้ากับวัฒนธรรมของญี่ปุ่น
เพราะว่าญี่ปุ่นเป็นประเทศที่มีวินัย
ดังนั้นก็จะมีการจัดตั้งโครงสร้างของยากูซ่าเนี่ย

เหตุผลเพราะคือคนเนี่ยมองยากูซ่าเนี่ยเหมือนกับบริษัทบริษัทหนึ่งเลย

นะฮะมีตัวตนมีรู้ว่าคนนี้เป็นประธาน

ไม่เหมือนกับมาเฟียของประเทศอื่นอาจจะซุกซ่อนเก็บตัว
ได้ยินชื่อแต่ไม่รู้ว่าเป็นใครหน้าตาแบบไหน

ยากูซ่าของญี่ปุ่นนี้ไปแบบเปิดเผยมีคนไปมีคนเดินตาม
คือพูดง่ายว่ารู้ว่าคนนี้เป็นยากูซ่า

ทีนี้การลงโทษของยากูซ่าเขาบอกเขาไล่มาตั้งแต่ว่า

ไล่ออกจากกลุ่มตัดขาดคือหายไปเลย

ยังมีความแบบสัมพันธ์กันอยู่บ้าง

มันแฝงเรื่องราวมาจากวัฒนธรรมของญี่ปุ่นด้วย

แก๊งนี้คือต้องนิยมความรุนแรง

มาจากอดีตที่เป็นสมุไร

เขาบอกว่าเขาเป็นกลุ่มที่มีศิลธรรมนะคุณชูวิทย์
เขาบอกว่าเขาเป็นองค์กรอาธิกรรมก็จริงเขายอมรับ
แต่เป็นองค์กรอาทยากรรมที่มีศิลธรรม
คือทุกวันนี้สื่อญี่ปุ่นใช้วิธีการเรียกยากูซ่า

แต่เขาเรียกว่าเป็นกลุ่มหรือเป็นองค์กรที่ใช้ความรุนแรง
ซึ่งการที่เรียกกลุ่มยากูซ่าว่าองค์กรใช้ความรุนแรงเนี่ย

เขามีกฎข้อห้ามด้วยนะคะว่าแบบไหนห้ามเรียกเงิน
คือจะไม่เรียกเงินค่าปิดป่าจะไม่ขโมยเงินบริจาค
เรียบเก็บเกี่ยวกับเงินมูลนิธิอะไรแบบนี้เขามีกฎเอาไว้เลย
เขาถึงบอกว่าจริงแล้วเขาเป็นกลุ่มอาจกรรมก็จริง

เพิ่งครบรอบร้อยปีปีห้าแปดที่ผ่านมา

ทีนี้ปรากฏว่ามันก็เหมือนกับแก๊งอื่นแหละครับ

คนลองลงไปอยากจะเติบโตอยากจะโตขึ้น

ต้องแยกออกมาต้องตั้งกลุ่มใหม่นะ

เขาบอกว่ารุ่นแรกเนี่ยก็คือใน

ยามากูจิ นามากูจิ นะฮะยามากูชิ
ตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นคนแรกเลยร้อยปีก่อน
เป็นคนก่อตั้ง นะฮะเป็นคนก่อตั้งนะฮะ

ฮารุคิจิ ใช่ค่ะ ฮารุ คิชิ

คนที่สองก็คือเหมือนกันนะฮะ
แต่โนบูรุเป็นลูกคนนี้
คือเขามีการสืบทอดตำแหน่งกันจริงนะท่านผู้ชมครับ

เออ เออแตกต่างกับแก๊งไทยแก๊งไทยคือพูดง่ายๆจบไปเป็นรุ่นเลย อืมเออ
ผู้ถูกฆ่าตายปุ๊บ เปลี่ยนเลย นะครับ มันไม่ได้มีการสืบทอดวัฒนธรรม เปลี่ยนมือ เปลี่ยนทั้งเซต
ดังนั้นยากูซ่าเนี่ยมันแฝงไว้ด้วยวัฒนธรรมที่มีการสืบทอดกันมา
อย่างแก๊งนี้ที่ไอ้โกบุริที่ถูกจับที่ลบบุรีเนี่ย
มาจากแก๊งนี้ เป็นสาขาย่อยของแก๊งนี้อีกทีหนึ่ง ครับทีนี้ปรากฏว่าไอ้รุ่นที่มันมันมันโด่งดังมาก
ก็คือนายทาโอกะทาโอกะคาซูโอคาซูโอคนนี้คือคนสำคัญ
คนสำคัญนะครับเพราะเป็นผู้สืบทอดตำแหน่งขึ้นมา
และนำพาตัวเองขึ้นมาเนี่ยโดยมีการเติบโตอย่างมากนะฮะ
รุ่นที่เป็นรุ่นปัจจุบันที่ในปัจจุบันตอนนี้นะเป็นรุ่นหก
คือนายเคนอีจิเคนอิ
จิ คนนี้คือคนรุ่นที่ หก ใช่ไหม ใช่
คนนี้คือหัวหน้าแก๊งยามากูจิกุมิรุ่นหกคน
รุ่นหกนายคนนี้คือรุ่นปัจจุบันที่ตำรวจขนานนามว่าเป็นชายที่อันตรายที่สุดในญี่ปุ่น
ก็คือนายชิโนดะเคนอิจิ หรือนายซึคาสะชิโนบุ
เป็นชายที่อันตรายที่สุดนะในรุ่นที่หกได้รับการแต่งตั้งเป็นหัวหน้าใหญ่ของแก๊งยามากูจิกุมิ
หลังจาก นายวาตานาเบ้ประกาศล้างมือ
ทีนี้ถามว่าความมั่งคั่งเมื่อกี้คุณมิ้นได้พูดแล้วใช่ไหม

ว่าความมั่งคั่งของพวกนี้นะมีมากกว่าขอโทษนะฮะคุณรู้ไหมเท่าไหร่
มากกว่างบประมาณประเทศไทย เขาบอกว่านิตยสารฟอร์จูนของสหรัฐอเมริการะบุว่า
กลุ่มยามากูจิกุมิมีรายได้ในปี สองพันสิบสี่ ถึง แปดหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ
ล้านดอลลาร์สหรัฐโอ้โห นะฮะก็มีความหมายเท่ากับเท่าไหร่ครับ

ล้านล้านบาท มากกว่างบประมาณประเทศไทยอีกครับ
รายได้ของแก๊งยากูซ่าแก๊งนี้มีรายได้กว่ามากกว่างบประมาณของประเทศไทยทั้งประเทศ
ซึ่งมีรายได้จากอสังหาริมทรัพย์จากหุ้นจากตลาดมืด
จากการซื้อทรัพย์สินต่างที่ตกควบนะ และ จนถึงยุคปัจจุบันเนี่ย
แก๊งยามากูจิกุมิเนี่ยอยู่ในยุคดิจิตอลก็ซื้อบริษัทอินเทอร์เน็ตที่มีชื่อเสียงทำกำไรในตลาดหุ้น
ร่วมมือกับองค์กรอาชญากรรมต่างชาติทั้งรัสเซียอูเบกิสถาน

คือจริงเดี๋ยวนี้ยากูซ่ามันเปลี่ยนไปจากเมื่อก่อน
อย่างที่บอกมันไม่ใช่นักเลงแต่มันเป็นในทุนค่ะ
คือในปัจจุบันเนี่ยแก๊งยากูซ่าเนี่ยนะ
ก็ตำรวจของญี่ปุ่นมีการแก้กฎหมายให้อำนาจในการปราบปรามแก๊งที่ระบุว่าใช้ความรุนแรง
คืออย่างที่คุณมิ้นพูดเมื่อกี้เนี่ยแก๊งยากูซ่ามีการพัฒนาการนะครับ
โดยการพัฒนาการของแก๊งยากูซ่าเดี๋ยวนี้เนี่ยไม่ใช่ไปตามเก็บเอาตามผับตามบาร์หรือไปจ้างค่าคุ้มครอง

ร้านปาจิงโกะข้างทางไม่ใช่ครับ ยากูซ่าในปัจจุบันเนี่ยอยู่ในตลาดหุ้นด้วยครับ

แล้วก็ใช่เขาพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับ
แก๊งยากูซ่าต่างเหล่านี้พัฒนาการมาจนถึงปัจจุบันนะครับ
นายโกบุริเนี่ยก็คงจะหลบหนีมาและคงจะเอาเงินมานะฮะ
มาใช้จ่ายสิบกว่าปีที่เมืองไทยก็เงินหมดเงินหมดก็ทำตัวเป็นคนแก่เพราะอายุตั้งเจ็ดสิบกว่า

ก็ไปเดินอยู่ทีนี้ถามว่าอย่างนี้เนี่ยมันผิดกฎหมายไทยกฎหมายใดด้วยนะฮะ

นี่ไงนี่คือความที่ไม่เหมือนของยากูซ่ากับมาเฟียในประเทศตะวันตก อันนี้

ความไม่เหมือนกันคือยากูซ่าเนี่ยอย่างที่บอกมีสำนักงานโดยเปิดเผยมีการจัดประชุมยากูซ่าอย่างเป็นกิจลักษณะนะ
การศักดิ์ตามตัวเนี่ยเป็นเอกลักษณ์เพื่อให้คนเห็นให้คนรู้ว่าโอ้โหนี่เป็นยากูซ่า
ซึ่งหลายกรณีมีการศักดิ์มาถึงขาเลยนะฮะ
ใช่จะสักถึงต้นขาหรือไม่บางทีก็ถึงข้อเท้า
เขาก็บอกว่าเขายึดแนวความคิดในธรรมนองว่าเป็นซามูไลร่วมสมัย
ก็หมายถึงว่าคงซึ่งไว้ซึ่งจิตวิญญาณของนักรบผู้ทรงเกียรติที่สืบทอดมาแต่โบราณนะฮะ
ยากูซ่ากำลังพยายามดำเนินตามเส้นทางความกล้าหาญและความรักปิตุภูมิ
นั่นคือความแตกต่างระหว่างยากูซ่ากับมาเฟียในประเทศสหรัฐอเมริกา
คือเป็นการตำหนักถึงหน้าที่และความสำนึกต่อบุคคลทีนี้พอคุณมิ้นพูดถึงเรื่องการ ตัดนิ้ว ตัดนิ้ว
เป็นการลงโทษตัดนิ้วของยากูซ่าก็ทำเพื่อต้องการล้างโทษในสิ่งที่ทำผิดไป

ซึเมะแปลว่าซึเมรุทำให้สั้นลง เออแสดงว่าทำนิ้วก้อยให้สั้นลงก็คือ
ที่ปลายนิ้วก้อยหายไปนักพนันจะเสียความสามารถในการจับถ้วยลูกเต๋า

เออส่วนซามูไรจะสูญเสียความสามารถในการควบคุมดาบ
เมื่อนิ้วก้อยหายไปก็ถือว่าความสามารถในการหากินและการป้องกันตัวหมดสิ้นไป

ก็แสดงว่าเป็นการลงโทษ
ใช่ค่ะเขาบอกเขาจะเหลือให้นิ้วเดียวคือ
นิ้วที่สามของมือข้างที่ถนัด

เออไอ้โกบุริที่โดนจับที่ลบบุรีเนี่ยมีโดนตัดไหม

เอาละครับท่านผู้ชมครับทีนี้มาลองดูแก๊งมาเฟียของชาติอื่นบ้างนะ

อยู่ในยุโรปตอนใต้ซึ่งตอนนี้

กฎหมายกว้านซื้อผับบาร์
พัฒนาคารธุรกิจรับเหมาอสังหาริมทรัพย์

เมืองไทยเหมือนกันนะคือพวกนี้นะ

ยาเสพติดอะไรก็ตั้งธุรกิจบังหน้า

แล้วก็ซื้อใจชุมชนด้วยการทำบุญบริจาค

นี่มันนักการเมืองไทยหรือเปล่า เนี่ย นะ นะส่วนนั้นนอกจากยังมีมาเฟียรัสเซีย มันนัก การเมืองล้วนๆ เลย
นะ รัสเซียนี่ก็น่ากลัวใช่ไหมคะโหดโหดเหี้ยมเหมือนกัน
เฟียรัสเซียนี่ก็ไม่เบาครับเพราะว่าปัจจุบันนี้คุณท่านผู้ชมฟังแล้วจะตกใจ
คืออันดับหนึ่งเขาบอกมาเฟียรัสเซีย ครับ มีรายได้เนี่ย แปดพันนะ ล้านดอลลาร์สหรัฐ อันดับหนึ่ง
นะ แก๊ง มาเฟียยากูซ่าของญี่ปุ่นลองลงมาแล้วก็มาเฟียโคโนโคโคโมนาโคโมล่าของอิตาลี อื
และมาเฟียของอิตาลีอีกอีกแก๊งหนึ่งคือโอ้มันเรียกยากเหมือนกันนะ พวกนี้คือเน้นยาเสพติด

โคเคนปลอมแปลงเอกสารบ่อนการพนัน
ส่วนถ้าเป็นมาเฟียของรัสเซียก็จะเน้นยาเสพติด
เฮโลอินค้ามนุษย์ค้าอาวุธ
ถ้ามาเฟียของญี่ปุ่นก็คือยากูซ่านี่แหละ
เน้นยาเสพติดบ่อนพนันเก็บค่าคุ้มครอง
ส่วนมาเฟียอันดับสุดท้ายคือมาเฟียเม็กซิโก

เน้นยาเสพติดอย่างเดียวเลยครับเน้นยาเสพติดอย่างเดียวเลย
รายได้ของ ทั้งห้าแก๊งเนี่ย
มีมูลค่าเนี่ยเป็นหมื่นล้าน
มูลค่าเป็นหมื่นล้านโดยแก๊งที่มีรายได้สูงสุด
นะฮะคือแหมคุณมิ้นผมเล่าเรื่องนี้แล้วเนี่ยนะ
ก็คงเห็นว่าประเทศไทยเนี่ย
ประเทศไทยควรจะมีกฎหมายเกี่ยวกับพวกแก๊งพวกนี้นะ

เราเลยกลายเป็นจุดหมายปลายทาง

ใครไปให้ผู้ต่างด้าวที่เข้ามาพักในราชนาจักร
โดยฝ่าฝืนเนี่ยก็หมายความว่า

ไม่ได้ผ่านการผ่านการตรวจตราของตรวจคนเข้าเมืองโดย ถูกต้อง ค่ะ อืม

ผู้ใดให้คนต่างด้าวเข้ามาอยู่ในราชนาจักร
โดยซ่อนเล้นให้พักอาศัยด้วยประการใด
เพื่อให้บุคคลต่างด้าวนั้นพ้นจากการจับกลุ่ม
ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินห้าปี

ผู้ใดให้คนต่างด้าวเข้ามาในราชอาณาจักรโดยฝ่าฝืนนะฮะ
สันนิษฐานไว้ก่อนว่าผู้นั้นรู้ว่าคนต่างด้าวเข้ามาในราชนาจักรโดยฝ่าฝืน
แต่พิสูจน์ได้ว่าตนไม่รู้และใช้ความรัดระวังตามสมควรแล้ว

ท่านผู้ชมที่ไปให้คนต่างด้าวอยู่ซ่อนเล้น
ต้องไปพิสูจน์ตัวเองว่าตัวเองไม่รู้ว่าไอ้คนต่างด้าวที่มาอยู่เนี่ยนะว่ามันฝ่าฝืนนะ
ฝ่าฝืนทั้งหมดมีสิบสองข้อ

ไอ้โกบุริรู้ว่าเป็นคนต่างด้าวรู้ว่ามันเป็นไม่ใช่คนไทย
ไปอยู่ก็แสดงสันนิษฐานไว้ก่อนว่าไอ้นี่เนี่ยคงจะมีอะไรซ่อนเล้น
นะตำรวจไทยนี่ก็ไม่เบานะเก่งเหมือนกันนะ

โทษไทยหนีไปต่างประเทศ หรือนักโทษจากต่างประเทศหนีเข้าไทยก็ตามนะคะ เราอาจจะต้องมีมาตรการที่มันปลอดภัยกว่านี้หรือเปล่าเพื่อพลเมืองเพื่อประชาชนคนไทยของเราด้วยนะคะ วันนี้หมดเวลาของชูวิทย์ตีแสกหน้าแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ